ไทยรัฐกรุ๊ปพาคุณเริ่มใหม่ไทยแลนด์

พบกับการคุยเรื่อง insight การเมือง

เจาะลึกวิสัยทัศน์ของว่าที่นายก
ในรายการไทยรัฐทอล์กโหกึ๋นประชันนโยบาย
บนเวทีดีเบตสัญจรทั่วประเทศ

และก่อติดผลการนับคะแนนอย่างใกล้ชิดในรายการ
เกาะคูหาเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป

และไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง